มันก็แล้วแต่ดวง
ลูกค้ามันจะมาเยอะทุกวันได้ไง

เลขอะไรวะเนี่ย หนู มาขูดอะไร อะไรอะ หกศูนย์ สายขูดเหรอ เลขหกเลขหก

งวดนี้แหละพี่เป๊กกี้หนูถูกแน่นอน

เก้าหก เขียนตรงไหนวะเนี่ย

เก้าหก เฮ้ยโอ้โหพูดใหญ่เลย เออใช่ น่าจะหลายร้อยปีแล้วเนี่ย สองขวบ นี่

เดี๋ยวตัวอ่อนออกมาแกจะเดือดร้อน

โอ้ย

ไอ้นั่นไม่ออกต้องตบขาเล่นนะนั่นน่ะ

เลขหนึ่งเลขหนึ่ง ใช่

อีก

ไม่ให้กอหมวกโถพระคุณกูได้

ขูดทำไมเนี่ยเลขเต็มเลยเนี่ย เออ

ไหนอะ นี่เหรอคะ

อ้าวคนเราเนี่ยมันก็ต้องอยู่ด้วยความหวังนะพี่บอล

ผมเลย ก็วันก่อนนี้หุ้นกับแม่ยาย ให้แม่ยายไปซื้อ แม่ยายวิ่งหก เฮ้ย ยังไงอะคะ เออ โอ้ย วิ่งหกแล้วถูกป่ะ อุ้ย ถ้าวิ่งหกล้มหกล้ม ตำรวจจับได้หอยเต็มมือเลย เออ ให้ไปซื้อรัฐบาลดันไปซื้อใต้ดิน อ้าว นี่ไง ลูกนครไอ้กัปตันหลากัปตัน
กัปตันหลานเขา ใช่ ที่อ๋อที่แต่งตัวแปลกๆกันนะ ทำไม
ทำไมให้เงินไปสามพันบอกไปซื้อห้าเก้าให้น้าหน่อย แล้ว อืม
ได้ไหมบอกถ้าไม่มีห้าเก้ามึงชอบอะไรมึงซื้อ
มาเลย กลับมาปีโป้มาพี่ แล้วกัปตันซื้ออะไรมา ไม่เกี่ยวกับหวยเลย
ตกลงรีบมาทำอะไรนะฮะ มาขัดอะไรอะ โอ้ยก็เนี่ยอยากจะได้หวยนะคะ อยากจะหาของเนี่ยไปขูดขูดขูดให้ เลขมันขึ้นซะหน่อย เนี่ย แกนี่บ้าหวยหวยเนี่ย
อักษรก็บ่งบอกอยู่แล้วอย่างหอหีบ เฮ้ยหอหีบ วอแหวน ยอยักษ์ มึงไปดูใครเล่นมาเนี่ยฮะ ว้า ต้องถามเร็วอะ
หายนะ วอดวาย ย่อยยับ

เออ เอาแล้วพวกที่เล่นบอลน่ะ

แล้วก็ เอององู งองู
แน่นอน

เอ้าคนเราบอกอย่างที่บอกแหละนะ

เอาเถอะวันนี้หนูอยากจะได้อะไรก็ได้
ที่แบบช่วยทำให้หนูเนี่ยสามารถขูดขูดขูดแล้วก็มีเลขได้เนี่ย
มือเนี่ยขูดจนเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
เจ๊ชอบขูดชอบขัดเหรอ?

โอ้ยไอ้ขัดแบบเจ๊เนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอก

เออมีอะไรอะไรกัน นี่

นี่คือแปรงขัดที่น่าสงสาร
ขัดอะไร อะไร โถ โถ โถ เป็นแปรงขัดโถ แปรงขัดโถสุขภัณฑ์ฮะ เออ ราคาไม่แพง อันนี้ถูกที่สุด
แปรงขัดผนัง นี่ เฮ้ย อันนี้สิแปรงขัดพื้นและก็ อ๋อ

เนี่ยขัดได้หมด อันนี้ถูกที่สุด เออ

ขัดแล้วมีประโยชน์ ด้วย อันนี้ ของพี่ถูกกว่านิกกี้ อันนี้
ไหนหนูเนี่ยนะ ก็ไม่ถูกหวยเลยหนู เออ

แบบไหนราคาถูกที่สุด

ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้าคุณเฟิร์นจะตอบคำถามข้อนี้ได้หรือไม่
ช่วงหน้ากลับมาดูกัน